เพราะว่าเครื่องบินเนี่ยมันไม่ได้เลื่อนกันง่ายๆ นะครับอืม

มีการจองตั๋วเครื่องบินหรือเปล่านะครับตรงนี้เดี๋ยวให้ตำรวจสอบสวน

โบชัวเขาเขียนอยู่ว่าสายการบินอะไรเช็คได้เลย
ง่ายจะตายนะครับคดีนี้ผมว่าจริงๆแล้วอะ
คืออย่างถ้าถ้าจะตรวจสอบเนี่ย

หนึ่งก็คือง่ายเลยเรื่องงานมีจริงไหมอันนี้เช็คได้ไหม
เรื่องงานมีจริงไหม เรื่องงานเขาระบุอยู่แล้วว่าโรงแรมอะไรนะครับ
ก็ประสานงานไปกับที่มันดีฟนะครับ

ถ้าไม่มีก็ชัดเจนแล้วคุณหลอกแน่นอน

แค่คุณไม่ให้เขาดูตัวเครื่องบินแค่นี้
มันก็ส่อเจตนาทุจริตแล้ว

อย่างนี้คือเป็นคดีที่ที่สามารถ

แล้วก็ตามพรบเกี่ยวกับการจัดหางาน

ครับ แล้วเราเราเราจะตามตัวเขาเจอไหมเนี่ยหรือว่ายังไงฮะ เขาก็ไม่ได้
เขาก็ยังอยู่นี่ครับเขายังติดต่อกันได้อยู่นะครับ

ไม่เกินความสามารถของตำรวจไทยครับ
โอกาสในการได้ได้เงินคืนคิดว่ายากง่ายยังไง
ส่วนเงินนี้ก็เดี๋ยวต้องรอทาง
เราก็ต้องพึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ อืม

แต่ละคนเดือดร้อนกันหมดเลยครับ

ถ้าจะดูพฤติกรรมของกลุ่มคนทั้งสี่คนนี้

เพราะถ้าคุณ เช็คไป ที่ โรงแรมใช่ครับ ไม่ยาก มันเช็คกันง่าย

หรือสวนที่ญี่ปุ่นที่บอกจะพาไปทำงาน

ถ้าไม่มีอยู่จริงมันก็ชัดเจนแล้ว

ถ้าเกิดไม่ได้เงินคืนกันเป็นยังไงฮะเนี่ย

ก็ต้องทนใช้หนี้ต่อไป

เผลอเอาที่ไปจำนองกันใช่ไหม

นี่ติดต่อกันได้ล่าสุดเมื่อไหร่ไหมฮะเนี่ย

ส่งว่ายังไงฮะ

แต่ซึ่งซึ่งเขาพูดไป

หยุดหยุดตรงนี้ก่อน
แล้วเขารู้ไหมวันนี้เราไปแจ้งความ

เพราะว่าพวกหนูมีการส่งข้อมูลอยู่

ถือว่าเป็นเป็นแท็กติกหรือว่าเป็นเป็นอะไรที่ว่าทำให้เขารู้สึกว่า

เขาไม่ ได้โกงนะ เขาก็จะ จ่ายไงครับใช่ถูก ต้องครับอืม
เขาคือพยายามจะทำให้เป็นคดีแพ่ง

ก็ต้องไปฟ้องร้องกันเอาเงินคืนกันเอง

คือถ้าคุณหลอกลวงมาตั้งแต่แรกไม่มีการจองตัวเครื่องบินอะไร

ก็สามารถที่จะจับกลุ่มดำเนินคดีได้

เดี๋ยวจะคืนให้อ่าแล้วก็เลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไป

พฤติกรรมหรือว่าจุดประสงค์เขาตั้งแต่แรกเนี่ยมันคืออะไร ถูกต้องเดี๋ยวตำรวจเขาสอบสวนถ้า
เจอปุ๊บเขาก็ดำเนินคดีได้เลยครับคุณจะอ้างอะไรก็อ้างไปเถอะมันมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับในส่วนนี้ผมมองนะครับ ต้องฝาก

อยากฝากบอกเขาว่า

ทุกคนก็เดือดร้อนกันไปกู้หนี้ยืมสินมา
เพื่อจะมาหาเลี้ยงครอบครัวแล้วเขาทำแบบนี้คือแบบ
อืมมันเหมือนไม่ใช่คนอะพี่
ขอเงินคืนกันทุกคนด้วยค่ะ
ก็ถ้าเอาเงินมาคืนเนี่ยมันก็เป็นการผ่อนหนักเป็นเบานะครับ
แล้วก็เวลาสารลงโทษเนี่ยก็อาจจะเป็นเหตุให้ ลงโทษสถานเบาได้ อ่า
เอาละฮะท่านผู้ชมครับ ล่าสุดเนี่ยทางคุณปูเป้
เขาบอกเขาไม่ขอพูดคุยผ่านทางรายการก็แล้วกัน
แต่ให้ข้อมูลฝากบอกถึงทุกท่านด้วย
บอกเรื่องนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับปูเป้นะ
เป็นเรื่องของบริษัทมีข้อผิดพลาดหลายส่วน
ล่าสุดทำข้อตกลงคืนเงินกันแล้ว
แต่ทางผู้เสียหายไม่ยอมรับเงินคืนเองไม่ยอมรับเอง
น่าจะหมายถึงข้อตกลงที่ไม่ยอมรับเอง
ปูเป้บอกเป็นแค่ตัวกลางไม่ประสงค์ให้เปิดเผยตัวชื่อเขา
หรือว่าตัวหน้าตาอะไรของเขาเพราะเขาจะเสียหาย
แล้วใครทำให้เขาเสียหายเขาจะฟ้องกลับด้วย

ไม่จริงนะไม่จริง ใช่ เราก็ยอมรับมาตลอดใช่ไหม
เขียนสัญญากันขึ้นมาแล้วว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดจะจ่ายเงินโอนเข้าบัญชี
ใช่ ใช่ที่เราเขียนสัญญากันขึ้นมา เราให้เวลาคุณหนึ่งเดือนแล้ว
ตอนนี้สิ่งที่เราต้องการที่สุดคือต้องการเงินคืน
ใช่ค่ะ เรา ไม่ไป ใช่ค่ะ ไอ้เรื่องไปทำงานเนี่ยเรา ไม่คิดไม่ไม่ฝันไม่หวังแล้ว เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวัน
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐ